ไปดูเซเลบหน่อยไปดูพี่เตี้ยมชกันหน่อย พี่เตี้ยมชเป็นหมาน่ารักนะตัวหนึ่งนะเขา เป็นเซเลบของชาวมชเขาเพราะว่าเนี่ยเราเคยเห็นเขามีการประเพณีขึ้นดอยนะรับ น้อง ขึ้นดอยพี่ เตี้ยก็จะพากันไปเดินวิ่งอย่างเงี้ยทุกปี แต่ล่าสุดพี่เตี้ยหายไปยังหาไม่เจอพี่เตี้ยมอชอนี่เป็นใคร อ๋อค่ะ อ๋ อ อ๋อพี่เตี้ยก็ไปกับเขาด้วย
ที่ไปเจอบ่อแสแจ้งกันหน่อยกำลังตามหาพี่เตี้ยเขามีแฟนคลับด้วย มีการโอนเงินค่าช่วยเหลือในการตามหาพี่เตี้ยตอนนี้เป็นหมื่นแล้วนะนะฮะไปดูเรื่องราว
ค่ำไปเห็นอยู่แถวถนนเส้นวัด อุโมง
ตอนนี้เขาเน้นในการปูพรมค้นหาทุกตรอกซอกซอย
แล้วก็มีแฟนคลับของพี่เตี้ยเขาล่ะครับ
เงินมาหมื่นหนึ่งเพื่อใช้ในการเป็นรางวัล
ถ้าใครแจ้งบ่อแสในการเจอพี่เตี้ยหรือว่าดูแลพี่เตี้ยมชอยู่
ช่วงบ่ายที่ผ่านมามีการเอาป้ายประกาศไปติดไว้ตามจุดต่าง

เพื่อให้คนที่เห็นจะได้แจ้งภาพนี้เป็นเอกสารแบบนี้
แปะเอาไว้เพื่อให้คนเห็นพี่เตี้ยแล้วก็แจ้งข้อมูลกลับมา
ตอนนี้ก็คือ ติดป้ายประกาศเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็

เราเรายังไม่แน่ใจว่าจะไปตรงไหนนะคะ
เพราะว่าเพราะว่าจากที่ที่ได้รับข้อมูลมาก็คือว่า

ค่ะแต่ยังไม่มีภาพยืนยันค่ะ
ก็หวังว่าพี่เตี้ยมชจะปลอดภัยนะ
เป็นอย่างมากพี่เตี้ยเนี่ยเริ่มเป็นที่รู้จักจากกระแสในโซเชียล
เพราะว่าช่วงที่มชเขามีการจัดกิจกรรมรับน้องขึ้นดอย
ให้รุ่นพี่และรุ่นน้องนะฮะเดินกันร่วมกันขึ้นไปบนพระธาตุดอยสุเทพ
ระยะทางสิบสี่กิโลก็มีภาพนี้ถูกโพสต์ไปแล้วก็แชร์กันมาก
เตี้ยก็ไปร่วมขบวนรับน้องกับเขาด้วย
ทำเป็นประจำทุกปีมีภาพรับน้องพี่เตี้ยก็จะเดินนำขบวนเข้าไป
ด้วยความน่ารักนะฮะก็ได้ใจนิสิตแล้วก็ได้ใจคนโซเชียลไปเต็ม
แต่ว่าตอนนี้ยังหาพี่เตี้ยมชก็ขอให้ปลอดภัยแล้วก็ใครมีบ่อแสก็แจ้งไป

แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจ
ถูกคนร้ายคนมือดีคนที่ไม่ชอบมันไม่รักมันวางยามันจนตาย
ตกลูกมาสองตัวรอด

ตอนนั้นเนี่ยลูกมันรอดเจ้าของเขาก็พากันดูแล
แล้วก็มีการประกาศว่าใครมีหมาแม่ลูกอ่อนมีนมให้มันกิน
รับลูกมันไปเลี้ยงดูหน่อยแล้วถ้าเกิดมันหย่านมเดี๋ยวรับกลับมาคืนนะฮะ
ล่าสุดเจ้าของเฉาก๊วยชื่อว่าคุณสุชัญญาบอกว่าเป็นเรื่องเศร้า
ตอนนี้ลูกมันที่ที่คลอดออกมาแล้วรอดสองตัวเนี่ย
มันมีอาการเสื่องซึมไม่ยอมกินนม
ชักกระตุกสองสามครั้งแล้วมันก็หมดลมหายใจตามแม่มันไปคุณผู้ชม
เขาพยายามปั๊มหัวใจพยายามรีบพาไปคลินิกรักษาสัตว
แต่ว่าก็สายเกินไปเนื่องจากว่ามันคงได้รับพิษมาบางส่วนจากแม่
ที่โดนวางยาไปนะยอมรับว่าเขาก็เสียใจร้องไห้หนักมาก
แล้วก็นำร่างของมันไปฝังรวมกันกับแม่มันแล้ว
ให้มันไปอยู่พร้อมกันทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ